สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างที่บอกว่าก็ยังคงมีแรงงานไทยหลายหลายคน
ครับยังต้องออกไปทำงานท่ามกลางสมรภูมิรบนะตอนนี้อยู่นะคะ

เหนือของอิสราเอล สิบเอ็ด ตุลาคมตอน ห้าทุ่มกว่าๆตามเวลาไทย
เขาบอกอยู่มันก็มีไซเรนแจ้งเตือนดังขึ้นมา
แรงงานทุกคนก็เลยต้องวิ่งไปหลบในหลุมหลบภัยที่นายจ้างเขาทำไว้ให้
ตระหนกกันหมดเลยเพราะว่าคืออยู่ในหลุมหลบภัยเนี่ยระเบิดไม่กลัวหรอก
แต่กลัวทหารกองกำลังติดอาวุธจะบุกเข้ามากราดยิงบ้างจับไปเป็นตัวประกันบ้าง
เขาก็หลบกันแบบอกสั่นขวัญแขวนนะคะแต่สุดท้ายแล้วสถานการณ์มันก็เงียบสงบลง
คุณระวีการแก้ววิจิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปคุยกับภรรยาของคุณจำรัฐนะคะคุณรัชดา
อยู่กับลูกชายนะคะที่ประดังเบซาเธอก็วีดีโอคอลคุยกับสามีให้ดูด้วย
บอกทันทีที่นายจำรัฐรับสายเนี่ยคุณรัชดาร้องไห้เลยค่ะเพราะเป็นห่วงมาก
ไกลจากกาซ่าก็จริงแต่มันติดเลบานอนไงคะ

ก็ถือว่ายังมีแค่เสียงไซเรนแล้วก็วิ่งหลบภัย
ยังไม่ถึงกับเจอระเบิดหรือว่าผลกระทบแบบที่กาซ่าเจอ

ที่นี่มีแรงงานไทยอยู่ห้าคนนะคะทำงานอยู่ในสวนเดียวกัน
ดูแลไร่อังุ่นกีวี่แล้วก็แอปเปิ้ล
เขาจะโหลดแอปพลิเคชันเอาไว้ติดตามคำเตือน

แล้วเขาอยู่ห่างจากจุดปะทะเท่าไหร่ยังไง
ตอนวีดีโอคอลเนี่ยก็เห็นจุดประทะอยู่ไกลด้วยนะคะ
นี่นี่เขาถ่ายส่งมาให้ดูเนี่ยก็จะเห็นจุดประทะแบบไกลไกลอะ
คือถ้ามองจากฟ้ามันก็มองเห็นไงคะ
นั่งดูไปก็มันใจไม่ค่อยดีนะพี่อุ๋ยนะ
โอ้โห ต่อหน้าต่อตาฮะ
หมู่บ้านที่เขาอยู่เขาบอกมีแรงงานไทยรวมกันแล้วเนี่ย
เป็นร้อยนะคะแต่ทุกคนยังปลอดภัยดี

เพราะว่ากองกำลังอิสราเอลกระจายกำลังป้องกันค่อนข้างหนาแน่นเลย
ก็เลยยังไม่มีแรงงานไทยคนไหนเดินทางกลับ
กำลังใจก็ยังดีอยู่เพราะว่านายจ้างดูแลดี
มีการประสานสถานทูตไทยอยู่ตลอด
แต่เขาบอกว่าถ้าสถานการณ์มันบานปลายเมื่อไหร่เนี่ย

อยู่ไกลก็จริงแต่ว่าได้ยิน

นายจ้างคนไหนที่ว่ามีสวนอยู่ไกลเขาจะไม่ให้
ช่วงนี้จะทำงานชั่วโมงน้อยลงครับผมค่ะเพราะว่าสี่โมงเย็นต้องเข้าบ้านแล้ว

อยู่บ้าง ที่ตั้งใจก็คือมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับที่นี่ครับ ทำเสร็จก็กลับเลย ที่นี่กลับ ครับก็น่าจะให้สักหกสิบก่อนครับเพราะว่าถ้าถ้ากลับไปไทยแล้วมันจะกังวลเรื่องรายได้
คุณรัชดาภรรยาเธอก็เล่านะคะว่าสามีเธอเป็นแรงงานเกษตร
ก็มีรายได้เสริมจากการรับจ้างเก็บไข่ไก่ในฟาร์ม
เฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินไทยก็เยอะอยู่นะ

แต่ถึงรายได้จะเยอะแค่ไหนก็ตาม
พอรู้ข่าวปุ๊บเธอบอกว่าโอ๊ยอยากให้กลับจังเลยอะ
เพราะว่าเป็นห่วงจริงมันหลับไม่สนิทเลยสักคืนอะ
พอรู้ข่าวว่าเขามีสงครามเกิดขึ้น
จากเดิมปกติวีดีโอคอลคุยกันวันละสองครั้ง

เพราะว่าอยากให้กำลังใจสามีด้วย
แล้วก็คอยบอกข่าวให้สามีรู้ด้วย

สงครามมันยุติให้เร็วที่สุดนะคะ

ว่าฝั่งเลบานอนพวกฮิสบอลโลมันโจมตีใช่ไหมคะแล้วก็พอช่วง
หัวค่ำตอนนั้นนั้นก็คือไซเลนมันดังทั่วเลยแต่พอทั่วทั้ง
เหนือเข้าหลุมแบบเนี้ยหลุมหลบภัยก็รู้สึกว่าเป็น
กังวลเพราะว่ารู้สึกว่ามันบานปลายนะตอนนั้นนะรู้สึกว่า
ไม่ไหวแล้วแต่แต่ว่าพอพอมาอีกวันหนึ่งผ่านไปแค่
วันเดียววันนี้ก็สงบอีกแล้วแบบเนี้ยมันก็เลยดึง
อยู่ว่าจะกลับไม่กลับจะกลับไม่กลับแบบนี้
เมื่อคืนที่ผ่านมายังไม่มีอะไรแต่ก่อนหน้า
เมื่อคืนอะก็วุ่นวายอยู่ใช่ค่ะแล้วก็
กลัวตรงที่ว่าจะโจมตีมาภาคพื้นดินเพราะว่า
พวกฝั่งเข้ามาทางโมชาฟเมตุล่าลงภาคพื้น
ดินยี่สิบคนถ้าเกิดสถานการณ์บานปลายคือกลับอย่าง
เดียวเลยคิดคิดว่าจะซื้อตัวกลับเองคิดว่า
จะจะไม่ได้รอลงทะเบียนเพราะว่าถ้าลองรอลง
ทะเบียนเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแถว
ฉนวนกาซ่าแล้วก็เราไม่ได้เป็นผู้อพยพมันจะ
ช้าแต่บนถนนใหญ่เขาเคอร์ฟิลล์อยู่แล้วก็ไปสนามบินมันก็
ลำบากแล้วนะเรื่องจองตัวก็ ไม่ค่อยมีเที่ยวบินเลยอะ แล้วก็
บางคนเงินเดือนไม่พอที่จะซื้อตัวแบบเนี้ย อันนี้อันนี้คือ
คนที่ไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงแล้วอยากจะกลับเองนะคะ